ไปดูที่หมู่บ้านหน่อยละกันค่ะเวลาที่จะเข้าหมู่บ้านเขาก็จะมีไม้กั้นถูกไหม

แล้วก็อาจจะต้องมีคีย์การ์ดถ้าเป็นลูกบ้านหรือว่าจะต้องแลกบัตรเข้าออก

ดูพี่คนนี้หน่อยพี่คนนี้ไม่ใช่ลูกบ้านนะ
พี่เขาเข้าไปได้แต่เขาออกไม่ได้แล้วพอออกไม่ได้พี่จะทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะ

จังหวะนี้นะรถกระบะคันขาวคันนี้นี่คือตามมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยนะคะ

ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นผ่านไปแปลว่าอะไรขาเข้าเนี่ยเขาเข้าตามมอเตอร์ไซค์มา
ไม่ได้มีบัตรอะไรหรอกแต่ขาออกตัวเองไม่มีบัตรไม่มีคีย์การ์ดไง
ตัวเองออกไม่ได้ฮะตัวเองพยายามจะยกไม้กั้นขึ้น
ออกไม่ได้แล้วดูเขาพยายามยังไงเดินวนอยู่ตรงนั้นนะคุณ

จังหวะนี้ แหมตอนแรกดิฉันคิดว่าออกไม่ได้จะยกยกเอายกไม่ได้ง้างออกไปแบบนี้
เป็นประตูเปิดเลยอะ ไม้กั้นนี้มันยกขึ้นลงไม่ใช่ยก
ง้างไปแบบนั้นไม่ใช่ง้างไปแบบนั้น นี่คืองอเลยอะไม้กั้นอะเสียไปเลย
แล้วก็ขับรถออกไปหน้าตาเฉยเลยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหมู่บ้านศิรัชชาธานี
อยู่ในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้เลยคุณตั้งแต่เช้ามืดเลย
ส่วนคันนี้อิซูซูดีแม็กซ์นะเขาแจ้งไว้แบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะคือพอหาคนก่อเหตุคนนี้อีซูซูดีแม็กซ์เนี่ย
เข้ามาก่อเหตุถึงในหมู่บ้านนักข่าวของเรานะไปที่หมู่บ้านนี้ก่อน
ศรีรัชชาธานีค่ะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นซิ
อ่าเขามีกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแปะเอาไว้อยู่
แล้วไม้กั้นตรงนี้ดูสิเนี่ยปลายงอแบบนี้
ง้างโดนหักโดนบิดอะ ครับ แล้วค่าเสียหายอันนี้น่าจะเป็นหมื่นนะ
ประเมินความเสียหายอยู่ที่ประมาณหมื่นนึงอะค่ะ
ประธานหมู่บ้านอย่างนายกริติกรแก้วดีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าโหเห็นชัดเลยจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายที่ขับกระบะมาแล้วจริงตอนที่ขาเข้า
เขาตามมอเตอร์ไซค์มานะใช้เวลาอยู่ในหมู่บ้านประมาณสี่นาที
เหมือนกับมากลับรถนะคะไม่ได้มาหาลูกบ้านไม่ได้มาหาใครเลย
แล้วก็ขับออกไปนี่แหละมาง้างไม้กั้นแบบนี้
เมื่อเช้านักข่าวก็เลยโทรหาประธานหมู่บ้านอีกทีนึงค่ะ
ประธานหมู่บ้านบอกแบบนี้ตอนนี้นะผู้ชายที่ขับกระบะเขาติดต่อมาแล้ว
เดี๋ยวจะนัดชดใช้ค่าเสียหายวันพรุ่งนี้ แล้วทำไมอะพี่ทำไมพี่ถึงทำอย่างนี้ ครับ
ทำไปทำไมอะพี่ไปงอไม้กั้นเขาทำไม เอาเหรอ เขาบอกว่าเขาเมา
เมาแล้วเข้าผิดหมู่บ้านคุณบุ๊คไม่ได้รู้จักใครในหมู่บ้านนี้
ไม่ได้จะมาหาใครด้วยส่วนไอ้ที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ที่บอกว่าขับตามหลังรถมอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่าจริงก็ไม่ได้รู้จักกันหรอก
เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาก่อนเลยรีบเหยียบขับตามเข้ามาเลย
ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีไม้กั้นตายแล้วขาเข้ามองไม่เห็นเพราะว่าเมาไง
แล้วพอขาออกเจอไม้กั้นก็เลยง้างเลยนะคะ

ใช่เพราะว่ามากั้นพวกนี้มันก็ไม่ได้เบานะมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ

พื่อที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ นัดนัดชำระค่าเสียหาย นัดพูดคุยตกลงค่าเสียหายกันในวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ สิบแปด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ อืม เท่าที่ได้คุยเบื้องต้นนี่เขาเขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น
เขาก็แจ้งว่าเขาเมาครับ เขาเมา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาขับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ
พอเขาขับไปแล้วเสร็จแล้วเขาจะกลับ
เขาบอกว่าเขาเขาผิดเข้าผิดบ้านเขาจะกลับบ้านเขา
โอ้โห เมาแล้วจำอะไรไม่ได้เวลาเมาแล้วเนี่ย
ส่วนความจำนะหายไปแต่ส่วนพละกำลังทำไมมันเหลือเฟือขนาดนี้คะถึงง้างได้
พรุ่งนี้สิบโมงเดี๋ยวนัดเจอกันแล้วก็เคลียร์ชดใช้เรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ